เรื่องนี้กันหน่อยนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของฟาร์ม
เขาเฝ้าตามหาสาวในฝันของเขามาทั่วประเทศ
ภาคกลางภาคอีสานหามาหมดเลย
อยากได้สาวสวยที่ลักษณะดี
สุดท้ายมาเจอหอบสินสอดแปดล้านห้าแสนบาทไปขอทันที

เห็นแต่เจ้าบ่าวแต่ข้างไม่ใช่เจ้าสาว
เนี่ยสาวคุณไม่เห็นผ้าสีแดงที่ผูกอยู่เหรอ?

จริงเขาตามหาควายเขาอยากได้ควาย

ดิฉันไม่ได้บอกว่าเขาจะหามาเป็นคู่ชีวิต

เมื่อกี้คุณแม่เพิ่งชงลูกสาวผมก็นึกข่าวแต่งงาน
ไม่ใช่นี่คุณชื่อเขาเพราะมากนะชื่อหงมหา

เป็นแม่พันธุ์ควายไทยลักษณะดีมาก
เจ้าของฟาร์มคนนี้คือนายเอกชัยพิมพาเลียค่ะ
ฟาร์มเขาชื่อว่าราชศรีอีสานฟาร์มนะคะ
อยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู

มาขอแม่หงมหาควายเพศเมียสายพันธุ์ไทย
จากนายพิษนุหลักกรดเจ้าของฟาร์มสอมีสุวรรณฟาร์มที่อายุทยา
คุณแต่งงานคุณต้องขอสินสอดให้ได้มากกว่านี้

คุณคุณเอาดิฉันไปเที่ยวกับควายเลยเหรอพี่เบิร์ต

นี่นี่แล้วคือลักษณะเขาดีจริง

มีกลุ่มเลี้ยงควายไทยทั้งจากที่อายุทยาทั้งจากหนองบัวลำพู

โอ้โหดูตังค์ดูตังค์โอ้ยตังค์แปดล้านมันหน้าตาอย่างนี้นะ
เงินสดแปดล้านห้ามาขอหงมาหา
เขาบอกเขาหาควายพันธุ์ดีแบบนี้มานานมากแล้ว
ทั้งภาคกลางภาคอีสานจนมาเจอแม่หงมหาตัวนี้แหละ

ผมมองว่ามันเป็นทางเลือกใหม่สำหรับ การลงทุนอะไรแบบนี้ครับ
แล้วก็ ลักษณะของของควายตัวนี้นะครับ
โดยของพี่เบิร์ตการันตีอยู่แล้วแล้วก็ผ่าน สามถ้วยแชมป์พระราชทาน
นี่คือสิ่งที่การันตี แล้วก็ดูลักษณะทุกอย่างมันครบจบในตัวเดียว
นี่ค่ะเขาบอกเลยนะว่าแม่หงมหาเนี่ยในอนาคตจะสร้างมูลค่าให้กับเขาอีกมากมายแน่นอน
รับรองได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเขาพูดแบบนี้เลย
ส่วนนายพิษณุเจ้าของเจ้าของแม่หงมหาเขาบอกว่าเลี้ยงมาหลายปีแล้วได้ถ้วยพระราชทานมาสามรางวัลแล้วด้วย
จริงแล้วเนี่ยที่ยอมขายให้กับนายเอกชัยเนี่ยนะเพราะถือว่าเป็นน้องรักแล้วก็สนิทสนมกัน
ก็เลยไม่ได้ต่อรองราคาเลยแล้วตอนนี้แม่หงมหากำลังตั้งท้องอยู่ด้วยนะสิบเอ็ดเดือนแล้ว
เดือนหน้าจะตกลูกท้องนี้เป็นท้องที่สามแล้วคือเอาจริงจริงเขาบอกเลยว่าสำหรับคนที่เขาเลี้ยงควายทำฟาร์มกันอะ
หน้าตาเขาน่ารักจังเลยเห็นไหมลักษณะเขาดีเขาบอกใครได้ไปเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
ถ้าตกลูกเป็นตัวเมียราคาเท่าไหร่รู้ไหมคะ สามล้านค่ะ ถ้าเป็นตัวผู้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้าน เท่าไหร่ฮะ โอ้โห ครับ
ตัวนี้ ก็ถือว่า ไม่อายใครครับในประเทศไทย

ถ้าเจ้าของไม่มีใจนะอย่างอื่นซื้อได้นะครับ
บาทเดียวก็ไม่ลด ไม่ลดครับ คือน้องก็ไม่ตอบเหมือนกัน

สวยจริงดูเขาสีดำขลับโง้งสวย

ฟาร์มเนี่ยบอกว่าจะเลี้ยงดูแม่หงมหาเอาไว้ให้ก่อนจนกว่ามันจะตกลูก
แล้วหลังจากนั้นค่อยพาไปอยู่กับเจ้าของใหม่
ก็คือคุณเอกชัยที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
การซื้อขายควายแปดล้านห้าแสนบาทครั้งนี้
สถิติราคาควายที่สูงที่สุดในไทยนะคะบอกเลย